เริ่มกันที่บ้านเลี้ยงหมาก่อนเลย
คุณผู้ชมครับอะไรมันจะขนาดนี้
คือลูกบ้านนี้โดนหมากัดหมาพิษบู
รักษาหายกลับมาหมากัดอีกที
ดูสิครับไปสองรอบ
น้องยังอายุไม่เยอะด้วยนะคะ
นี่แหละครับที่โรงพยาบาลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ตำรวจไปกับอาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมครับ
ก็ไปนะฮะตรวจดูศพของเด็กชายปิยวัฒน์เจริญสุขอายุสี่ขวบนะครับ
อยู่บ้านเลขที่เก้าสิบสี่หมู่สิบตะบนห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
คือหน้าน้องเนี่ยถูกกัดเละครับคุณผู้ชมฮะหมากัดเละเลย
ศีรษะด้านหลังถลอกด้วยตามร่างกายก็มีร่องรอยเขียวช้ำ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบต่อที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
แต่บ้านเนี่ยไปไม่เจอใครนะแล้วก็ไม่เจอไอ้ตัวหมาที่ที่กัดน้องด้วย
เอาแล้วเบื้องต้นยังไงจะสอบปากคำในจำลองเจริญสุขอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพ่อของน้องอะนะ ทราบว่าหมาพิษบูคือเลี้ยงไว้นี่แหละ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยกัดเด็กชายปียวัตรได้รับบาดเจ็บครับ
หลายเข็มไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐมครั้งหนึ่งนะ
แล้ววันนี้นายจำลองไปพาลูกไปตัดไหมที่โรงพยาบาล
กลับมาบ้านหมากัดอีกครับคุณผู้ชมฮะ
หมากัดอีกคราวนี้เอาตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงแสน
น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ญาติไปรับศพนะครับเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ก็ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหากับผู้ปกครองนะ
แต่เดี๋ยวเสร็จงานศพตำรวจจะเชิญไปสอบปากคำเพิ่มครับ

สองครั้งซ้ำเลยนะคะ